รุมทำร้ายวัยรุ่นอายุสิบห้าเท่านั้นเองครับ ใช่ค่ะรุมกันเป็นสิบเลยนะคะ
แล้วแม่ออกมาร้องเรื่องนี้ว่านำเรื่องนี้ไปบอกทั้งผู้ใหญ่บ้าน
ไปทั้งแจ้งความทำไมอะมันไม่มีอะไรคืบเลย
ลูกเจ็บนะลองดูค่ะ

โอ้โหได้ยินเสียงเนี่ยค่ะตอนเกิดเหตุเนี่ยมันมีคลิปด้วยนะ
คือมีการถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็มีหลักฐานส่วนนี้แม่บอก
และไอ้พวกหลักฐานต่างนานาต้องพยายามไปหาเอามาเองด้วยนะคะ
แล้วก็รู้ด้วยซ้ำว่ากลุ่มคนก่อเหตุเป็นใครคลิปที่มีการทำร้ายร่างกายกันค่ะ
โดยลูกชายของคุณแม่ท่านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนที่มากันห้าคน
บอกว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตัดผมแท้ทำไมมนเจอแบบนี้
คลิปเนี่ยเห็นหน้าคนก่อเหตุอาจจะไม่ค่อยชัดแต่พอจะรู้ค่ะ
โดยคนที่ถูกทำร้ายคือในพีชค่ะเป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีเท่านั้นเอง
สภาพตรงบริเวณแผ่นหลังเนี่ยถูกกระทืบจนเป็นรอยรองเท้าของอีกฝ่ายเลยนะคะ
แล้วก็มีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกาย
ทีมข่าวไปพูดคุยนะคะกับลูกของคุณแม่ท่านนี้
ก็บอกแบบนี้บอกว่าคือนางสุพัตราผู้ปกครองของน้องพีชอายุสิบห้า
แล้วนะคะก็คือทั้งคู่เนี่ยเขาพากันไปคือไปร้องต่อสื่อ
จริงไปแจ้งความมาแล้วที่สพทุ่งสงศ์
แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่คืบหน้าก็เลยต้องมาบอกสื่อแบบนี้
โดยทางผู้ปกครองของน้องเยาวชนอธิบายแบบนี้ว่า
เหตุเกิดวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคมค่ะ
ลูกพากันขี่รถจักรยานยนต์สามคันไปกันทั้งหมดห้าคน
ตั้งใจจะไปตัดผมที่บ้านนาชุมแสงค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยบริเวณใกล้หมู่บ้านมันไม่มีร้านตัดผม
ก็เลยต้องออกไปนะคะ ด้าน นอกไปถึงที่เกิดเหตุตรงสะพานค่ะมึงด่าเวร ยัง
ไปเจอกับนายมาร์คกับนายกล้วยรู้ชื่อเล่นด้วยนะ
แล้วก็เจอกับพวกของในมาร์คกับในกล้วยอีกแปดคน
รวมแล้วเป็นทั้งหมดสิบคนอยู่ดีๆก็เข้ามาทำร้ายลูกชายของตนกับเพื่อน
หลังจากนั้นก็บอกว่าน้องพีชเนี่ยเล่าให้ฟังว่าถูกถีบมอเตอร์ไซค์จนล้ม
แล้ววัยรุ่นต่างหมู่บ้านเหล่านั้นที่เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เข้ามาบีบคอแล้วก็เตะแล้วก็เอามีดมาจี้อีกต่างหาก
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันถูกเอามีดเนี่ยฟันรถมอเตอร์ไซค์ได้รับความเสียหาย
แถมยังถูกดึงกุญแจรถออกแล้วก็โยนทิ้งด้วยนะคะ
เพื่อนอีกคนของน้องพีชเนี่ยก็ถูกฟันเหมือนกัน
แต่ว่าใส่เสื้อหนาก็เลยอาจจะไม่มีรอยเท่าไหร่
หลังเกิดเหตุบอกผู้ใหญ่บ้านไปค่ะ

แต่เหมือนไม่ได้รับความร่วมมือ
ก็เลยหาข้อมูลกลุ่มวัยรุ่นนี้เองรวบรวมคลิปต่างไปแจ้งความ
แต่ไม่มีความคืบหน้าค่ะ
คือจริงหนึ่งในกลุ่มผู้ปกครองก็บอกนะว่าอยากให้ฝั่งนู้นมาเคลียร์
มันจะได้จบไม่ได้อยากจะมีเรื่องมีปัญหากันมากกว่านี้
เพราะเป็นหมู่บ้านใกล้เคียงกันนะคะ
ทุกปียังจะต้องมีการจัดแข่งขันแล้วก็จะต้องมาร่วมกันระหว่างหมู่บ้านด้วยกัน
ก็ทีนี้ตำรวจบอกความที่ว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของมีเยาวชนเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างละเอียดอ่อน
ทีนี้เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านบอกว่าฝากตำรวจและการสภ.ทุ่งฝนให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างละเอียดรอบคอบนะคะ
ก็ไม่อยากจะให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ